ผัวท้อจบรักสามเศร้า วอนชู้ส่งหกหมื่นสู่ขอเมีย อืม

เวลาพูดถึงผู้ใหญ่บ้านมักจะนึกถึงผู้ชาย เรื่องนี้ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงนะ ใช่ ครับ อ่า
ของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยออกมาประกาศบอกว่าไม่ต้องหลบหลบซ่อนซ่อน
สำหรับผู้ชายคนนั้นก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้ชาย
บอกว่าเอามาหกหมื่นเป็นสินสอดและเอาเมียไปจะได้ไม่ต้องหลบหลบซ่อน
คุณผู้ชมเฟซบุ๊คในจังหวัดเลย

ขอใช้พื้นที่โพสต์ให้ชายที่เป็นชู้กับภรรยาคนโพสต์
ทราบว่าคนโพสต์จดทะเบียนสมรสกับภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
หากอยากแสดงความเป็นลูกผู้ชายให้เอาสินสอดหกหมื่นบาท
มาขอภรรยาเขาไป จะได้ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆโอ้โหโพสต์นี้ใครเห็นก็ตกตะลึง อืม ใช่แล้วคือเขาบอกเลยนะไอ้เงิน
หมื่นนี้เขาจะเอามาเลี้ยงลูกเองนี่มีลูกด้วยกันด้วยนะ โอ้ไม่ใช่คนเดียวด้วย

คุณผู้ชมครับทีมข่าวไปเจอเลย

แล้วต้องคุยทั้งสองฝ่ายนะคุณ ผู้ชมครับ

ผู้ชายเจ้าของโพสต์มีอาชีพเป็นรายเดอร์

ก็เล่าบอกว่าเขากับเมียที่เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
จดทะเบียนสมรสอยู่กินกันมาสิบห้าปี
มีลูกสองคนจนเมื่อปีที่แล้วเขารักแคะรักคาย
ว่าภรรยาเริ่มสนิทสนมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้ชาย
ภรรยาเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะย้ำ
จนมีการพูดคุยกันทั้งสามคนก็คือคนโพสต์
ภรรยาของเขาและผู้ชายที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

ทุกอย่างเป็นคำอ้างของเขาหมดนะคุณผู้ชม
ผมไม่ได้ยกเรื่องนี้ขึ้นมาเองนะ
กระทั่งภรรยาของฝ่ายชายก็คือเมียของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
โทรมาบอกเขา นะบอกว่า สามีเนี่ย
สามีของเธอที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
มีความสัมพันธ์กับภรรยาคุณจริงนะคุณรายเดอร์
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพี่เบิร์ตคือฝั่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็มีเมียอยู่แล้ว
ถูก อ๋อ เขาก็เลยภรรยาของฝ่ายชายเนี่ย นะ โพสต์ประจาน
โพสต์ประจานนะครับคราวนี้ก็เป็นเรื่องล่ะ
จนกระทั่งวันที่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เขาจับได้หมายถึงพี่รายเดอร์จับได้ว่า
ภรรยานัดหมายกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้ชายนะ
พยายามจะติดตามไปให้เห็นกับตา อีกฝ่ายรีบขับรถหนี
เขาบอกเขาปวดร้าวปวดร้าวทำไมล่ะพี่เขาพาลูกไปด้วย
ก็อยากจะถามว่าทำไมต้องหนีลูกแล้วพี่ตบเมียจริงไหม
จริงเขายอมรับว่าเขาตบเมียไป
ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านต้องฟังต้องฟังไม่ได้
คุณผู้ชมเรื่องนี้ละเอียดอ่อนต้องฟังผู้หญิงด้วย
ต้องฟังผู้หญิงด้วยผู้หญิงเสียหาย
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยชี้แจงเรื่องความสัมพันธ์กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้ชาย
ที่สามีอ้างถึงกล่าวหาถึงเนี่ย
บอกว่าไม่ได้เป็นไปตามที่สามีมาเปิดใจเลยนะ
เธอแจ้งความกลับแล้วด้วยนะกับสามีเนี่ย
เพราะว่าวันที่สิบสามพฤศจิกายนสามีขับรถตามเธอ
แล้วไปตบหน้าเธอต่อหน้าลูกด้วย
ส่วนตัวเออแล้วแล้วผู้ใหญ่จะเอายังไง

เธอบอกว่าก็ไม่ได้คิดจะไปอยู่กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
คนที่ถูกพาดพิงหรอกฟังเสียงเธอหน่อย
ไม่ได้อยากจะทำเหมือนตามที่เขาบอก
แล้วก็ไม่ได้อยากจะไปอยู่กับผู้ชายคนนั้น
ผู้ชายคนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าแฟนหนูเนี่ยโพสต์อย่างนี้

ทางนั้นเขาไม่แน่ใจว่ารู้หรือไม่รู้หรือยังไง
เขาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ติดต่ออะไรกันแล้ว
ไม่ได้คุยไม่ได้สนใจอะไรกันแล้ว
ติดใจค่ะมันก็ทำให้เสื่อมเสียเนอะ
แล้วอีกอย่างก็ มันมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดทั้งหมด
เอ๊ะ ยัง ไงอะ พี่เบิร์ตพอดู ฟัง จากทรงของ ผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเนี่ย เออไม่ ได้อยากจะทำเหมือนตามที่เขาบอกแล้วก็ไม่ ได้อยากจะไปอยู่กับผู้ชายคนนั้นผู้ชฮะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชม รายงานข่าวบอกว่า ก็ไม่รู้ว่า
พี่ผู้หญิงผู้ใหญ่บ้านกับพี่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้ชายเนี่ย
คือเขาเรียนหนังสือด้วยกัน รู้จักกัน นะใช่ อา รู้จักกันมาสักพักแล้ว
แต่เรื่องเป็นยังไงเนี่ย รายละเอียดเราไม่รู้หรอกเราคน
แต่คือฝั่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้ชายน่ะก็ออกมาให้สัมภาษณ์มีให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนกันนะ
บอกว่าไม่ได้มีอะไรกับทางผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าเป็นเพื่อนสมัยเรียนกันจริง
แล้วไม่ได้คบกันคือเอาง่ายเหมือนกับทางฝั่งผู้ชายที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็บอกว่าไม่เอาอะไม่เอาผู้ใหญ่บ้านแล้วไม่มีอะไรอะ
เอาล่ะไม่รู้ล่ะเราคนนอกนะครับแต่เรื่องครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ผู้ใหญ่บ้านเอายังไงต่อผู้ใหญ่บ้านบอกว่าสงสัยจะต้องตัดสินใจ
ตัดสินใจเรื่องอะไร เรื่องความสัมพันธ์กับสามีแล้ว เรื่องอะไร
เป็นรายเดอร์ ไปต่อไหมหรือพอแค่นี้
คือดูทรงแล้วเนี่ยเธอกำลังก้ำกึ่งเพราะอยู่กันมาสิบห้าปี
มีลูกด้วยมีลูกด้วยกันสองคนนี่แหละที่เธอบอกว่า
เธอเป็นห่วงความรู้สึกของลูกครับ
เรื่องของเขาที่เรามองเข้าไปละเอียดอ่อนมากครับ
แต่อันนี้เรานำเสนอคือฝั่งของรายเดอร์ใช่ไหม
สามีกับภรรยาที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน ยังเหลือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็เมียของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยถ้า เป็นไปได้และอยากชี้แจงเชิญนะฮะ ค่ะ อื